แต่มันก็ต้องเอามาเล่าให้มันเป็นอุทาหรณ์

ข่าวนี้เรื่องของการขับรถชนคนขี่จักรยานพี่ปอ
แล้วเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีกแล้วค่ะ
ครั้งนี้ต้องบอกว่าขออภัยด้วยนะคะ
แล้วก็ด้วยความเคารพศพคือร่างของเธอเนี่ย
แหลกเหลวจริงแล้วภาพมันน่ากลัวมาก
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันนี้เองนะคะ ขับ
คนขับรถกระบะเขาขับรถกระบะมาแล้วไปพุ่งชน
เป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวแคนาดาค่ะ
ขี่จักรยานอยู่บนถนนบายพัดเลี่ยงเมือง
ที่ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ชนกันอย่างแรงเลยนะคะ
ร่างของตัวนักท่องเที่ยวสาวคนนี้
ลอยไปติดบนกระจกหน้ารถกระบะแล้วยังถลายไปไกลอีกกว่าสามสิบห้าเมตร
แล้วศพเนี่ยคุณผู้ชมตกลงมาบนพื้นถนนอะ
คนขับรถกระบะคันนี้ชื่อนายชัยวัดชูโต๊ะค่ะอายุยี่สิบสามปี
ขับรถกระบะคันนี้แหละสีบอลเงินทะเบียนกไก่พพแปดสี่เจ็ดสามป้ายทะเบียนกาญจนบุรีนะคะ
ชนเข้ากับนักท่องเที่ยวสัญชาติแคนาดาค่ะ
เธอชื่อว่านางมานี่ดอนสกอตอายุ สี่สิบเก้า ปี
ตำรวจเข้าไปถึงไปตรวจสอบสภาพศพค่ะของนางมานี่ผู้เสียชีวิต
สภาพศพนอนคว่ำหน้าร่างกายเธอเนี่ยแหลกเหลวเลยนะคะ
แล้วยังอยู่ในสภาพที่ใส่ชุดกีฬาปั่นจักรยานอยู่ด้วย
กางเกงสีดำเสื้อสีส้มค่ะ
บาดแผลฉีกขาดบริเวณไหล่ขวาแขนซ้ายพับค่ะ
ขาขวาก็ขาดด้วยนะคะโอ้ยตั้งแต่เข่าจนถึงเท้าค่ะ
แล้วคือมันมีส่วนที่กระเด็นเข้าไปตรงป่าข้างทางอีกอะ
อีกยี่สิบเมตรลำตัวเนี่ยคือผิดรูปไปเลยค่ะ
มีร่องรอยการถูกกระแทกอย่างรุนแรงและทำให้ชิ้นส่วนของเธอเนี่ย
ฉีกออกเป็นหลายชิ้นขออภัยด้วยนะคะกระจายเกลื่อนถนนเลย
แล้วก็ยังไปเจอกับหมวกนิรภัยค่ะเป็นหมวกนิรภัยที่เขาใช้สำหรับคนปั่นจักรยานนะคะ
ห่างจากศพประมาณห้าเมตรจักรยานเนี่ยถูกชนพังยับเยินล่ะค่ะ

รถยนต์คันก่อเหตุก็มีรอยถูกชนนะคะด้านหน้าฝั่งซ้ายกระจกด้านหน้าซ้ายแตกเป็นดวงกว้าง
คนขับรถชื่อนายชัยวัฒน์เล่าแบบนี้ตัวเองขับรถมาตามถนนเลนขวาสุดมาถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นตัวนักท่องเที่ยวสาวคนนี้ขี่จักรยานอยู่เลนซ้าย มีรถยนต์จอดใกล้กันด้วยอีกหนึ่งคันก็เลยบีบแตรเตือน
แต่นักท่องเที่ยวคนนี้หันมามองแล้วขี่จักรยานยนต์ข้ามถนนไป มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เขากลับรถมาพอดี
เบรกไม่ทันพุ่งชนเธอเข้าอย่างจังค่ะ
ขับต่อไป ใช่ครับ เอ่อเขาข้าม เราวิ่งจากขวามาใช่ไหม แล้วยังไงต่อ
ชาติแคนาดาเหมือนกันแล้วค่ะ บอกแบบนี้ว่าตัวเขาเองแล้วก็ภรรยาเนี่ยจริงๆเป็นอาสาสมัครด้วยนะ

เขาบอกว่าตัวเขาแล้วก็ครอบครัวเดินทางมาท่องเที่ยวที่กาญจนบุรี
ก็มักจะขี่จักรยานชมตัวเมืองแบบนี้
ออกจากโรงแรมที่พักซึ่งมันอยู่บนถนน

ตัวเขาเองปั่นจักรยานข้ามไปแล้ว
แต่ภรรยาเนี่ยตามเขามา
แล้วก็มาเห็นภรรยาเกิดอุบัติเหตุ

เขาบอกว่าเขาเห็นรถกระบะวิ่งมาด้วยความเร็วสูง

ไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงรถเบรกด้วยซ้ำ
เสียใจกับเหตุสลดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ตำรวจแจ้งข้อหานายชัยวัฒน์คนขับรถกระบะขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และสอบสวนหาสาเหตุการชนอย่างละเอียดอีกครั้ง
พิจารณาในเรื่องประเด็นอะไรคุณผู้ชม มันต้องไปพิจารณาประเด็นการแจ้งข้อกล่าวหาว่า
เป็นการประมาท เพียงผู้เดียว หรือเป็นการประมาทร่วมกับผู้ ตายหรือเปล่า ค่ะ อืมอืม
เพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไปค่ะโหน่ากลัวมากนะคะพี่ปอ ใช่ค่ะ
คือจริงจักรยานเวลาขี่ตามถนนใหญ่อย่างนี้มันไม่ได้มีเลนเฉพาะ

และไอ้ถนนเขาบอกว่ามันเป็นถนนบายพาร์ท
ซึ่งถนนบายพาร์ทเราจะรู้กันอยู่หลายๆจังหวัด
มันจะเป็นถนนที่รถเขาวิ่งค่อนข้างเร็วมากเพราะถนนมันโล่ง

ระวังกันหน่อยก็แล้วกันนะคะแสดงความเสียใจด้วยค่ะ